ชื่อว่าอาจารย์ชีต้าเขาก็มาเหมือนกันกับงวดนี้ครับ

ที่เห็นอยู่เนี่ยคืออาจารย์ชีต้า

อาจารย์มากินเลขอะไรอะ

เอาจริงถ้าปล่อยเอาไว้มันก็กินหมดครบทุกเลข
แต่อย่างนี้เขาก็จะเล่นเป็นรอบเป็นรอบไป

ดูซิว่าตรงไหนเป็นจุดแรกที่ชีต้าเลือกจะเข้าไปกินผัก บางทีมันไปทางขวา
มันไม่ได้เลือกที่เดิมจุดเดิมด้วยนะ เอางี้เอางี้เห็นแล้วเนี่ยแหม ต้องขอขอบคุณจริงๆกับ ติ๊กต็อก ท่านนี้ที่มีความ
พยายาม แต่ดิฉันน่ะชอบชุดเต่ามากเลยอะ คือแบบเป็นผ้าผ้าพันคอเหรอ เป็นไง อ๋อเป็นผ้าสามสีที่เขาไปผูกตามต้นมงต้นไม้นั่นน่ะ น่าจะเป็น
เอวมากกว่าน้องใบตอง ดูดิโอ้ย รอบเอวเท่าไหร่เนี่ย
เขาเห็นบอกว่าใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบชั่วโมงนะครับ
หลายวันสามสิบนาที เต่าเดินช้า

คุณรู้ป่ะเต่ามันไม่ได้ช้าอย่างที่คุณคิดนะ

ก็เต่าชนะกระต่ายมันจะไปช้าได้ไง